เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เบนท์เรสซิ่งกันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะถูกปล่อยตัวออกมาหมาด

คุณภรรยานี่ก็ต้องใช้เวลาปรับจูนกันสัก

เรื่องการสร้างความคุ้นเคยกับลูกชายน้องเรสซิ่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำด้วยเหมือนกัน
ซึ่งคุณพ่อเบ้นเองก็ต้องใช้ความพยายามนะคะ
เมื่อวานนี้คุณพ่อเบ้นเปิดบ้านให้บันเทิงไทยรัฐไปอัปเดตกันถึงที่เลย
ซึ่งคุณเบ้นเองบอกว่าทุกอย่างตอนนี้นะคะต้องใช้เวลา
อกจากนี้เจ้าตัวยังเล่าย้อนไปถึงช่วงเวลาที่อยู่ในเรือนจำ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นหน้าลูกไม่ได้เลยนะ
เห็นหน้าลูกแล้วจะร้องไห้คุณ
แต่ก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามเข้มแข็งให้มากที่สุดค่ะ

บอกว่าห้ามพามานะ

เห็นแล้วน้ำตามันไหลมันร้องไห้บอกอย่าส่งรูปเข้ามา

เราก็ต้องเอารูปไปเก็บไว้ในแฟมเราหยิบรูปเลสซิ่งมาโอ้
น้ำตาไหลแล้วอยู่ข้างในเราต้องเข้มแข็ง
ซิ่งล่ะคะตอนนี้จำคุณพ่อได้ยังป่า ก็ยังยังเล่นเล่นด้วยอยู่แต่ว่ายังไม่คุ้นเคยมากว่าเขาจะคุ้นเคยกับพวกคนใกล้ตัวเขาชินไหมยังไม่ยังไม่คุ้นเคยมาก
เห็นเจอแทบทุกวันซึ่งเป็นภาพที่หลายคนชื่นชม
แล้วก็รู้สึกยินดีไปด้วย ก็เห็นว่าคุณแพทย์เนี่ยพยายามจะให้น้องเรซซิ่งเนี่ยเรียกคุณพ่อ
แต่ว่าน้องเรซิ่งเนี่ยยังเรียกไม่ได้
ใครไม่ได้ เรียกใครก็ไม่ได้ขนาดเอาเงินวางก็ไม่ได้

แต่ก็เดี๋ยวก็คุ้นเคยกันไปใช้เวลาให้เวลากันไปนะครับ